คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะครับ

มาดูตอนนี้เขาบอกว่าจับตาไปจนถึงสัปดาห์หน้าปีหน้าเลยนะคะ
คุณธนทรประกาศก้าวเลยบอกว่าไม่ถอยไม่ทนแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดือนหน้าลงถนนอย่างแน่นอน

ทีนี้นายกบอกว่าไม่ต้องรอถึงเดือนหน้าปีหน้า

แต่การลงถนนครั้งนี้เป็นการลงถนนเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
เพราะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ได้ถดถอยแค่ตัวช้า
แต่นายกไม่ได้ลงถนนอย่างเดียวนะคะ

ร้องสามเพลงแต่นายกขาลืมร้องหนึ่งเพลง

เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน

เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสจะไปถามนายกรัฐมนตรีให้นะคะ

นี่คุณเห็นไหมบริวารเนี่ยรายล้อมไปหมดเลยค่ะ

แก๊งสามปบูรพาพยักษ์ค่ะ
พลเอก ประวิทย์วงสุวรรณ พี่ใหญ่คนหนึ่งคุณป๊อก พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดานะคะ
ป๊อกนะคะไปด้วยนี่คุณอนุทินชาญวิรากูลก็ไปกันเยอะแล้วค่ะ
ไปเดินกระตุ้นเศรษฐกิจเปิดงานที่
ภายใต้แนวคิดเดินกินชิมเที่ยว
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเราต้องเดินไปด้วยกันและเราต้องภูมิใจนะ
เพราะประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพ
ถูกจัดอันดับให้เป็นเมืองจุดหมายปลายทางของโลกมาสี่ปีซ้อนแล้ว
นายกรัฐมนตรียังอวยพรประชาชนคนไทยด้วยนะคะบอกว่า
ขอให้คนไทยมีความสุขส่งท้ายปลายปีทำดีเพื่อแผ่นดิน
และสามัคคีกันเท่านั้นที่จะทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้
แบบรอดและปลอดภัยคุณผู้ชมเรื่องของการเมืองเราติดตามกันยาวไปนะคะ
เพราะเดี๋ยวเดือนหน้าประกาศกล้าวเลยว่าจะลงถนนแล้ว
ลงเยาวราชเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ด้วยนะฮะ
แต่นายกรรมตรีเมื่อวานพอลงพื้นที่คนจับตามองไปที่การร้องเพลงนะฮะ